ใครกันบ้างที่เป็นผู้มีสิทธิ์และต้องห้ามเลือกตั้งสอสอ
การใช้สิทธิ์เลือกตั้งนั้นกฎหมายไม่ได้บังคับ
ถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์แต่ไม่ไปใช้สิทธิ์โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลอันสมควร
จะถูกจำกัดสิทธิ์หลายประการเลย
สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีดังนี้ค่ะ
ต้องมีสัญชาติไทย ถ้าบุคคลใดได้สัญชาติไทยโดยการแปลงสัญชาติ
ต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี
มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง
มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน

ถ้ามีสิทธิ์เลือกตั้งแต่ไม่ไปใช้สิทธิ์แล้วไม่แจ้งเหตุผลอันสมควร
จะถูกจำกัดสิทธิ์ทางการเมือง
เช่นไม่สามารถยื่นคัดค้านการเลือกตั้งสส.
สมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือรองผู้บริหารท้องถิ่นก็ไม่ได้

ฉะนั้นควรรักษาสิทธิ์ของคุณไว้นะคะ
และพบกันใหม่สวัสดีค่ะ